ส่วนที่จังหวัดชายนาฏก็มีเหตุโหดเยี่ยมเกิดขึ้นไม่แพ้กันนะครับ
ชายคนหนึ่งได้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยงที่เป็นเด็กชายวัยเพียงสองขวบ
บาดเจ็บสาหัสนะครับกระดูกต้นขาหักต้องเข้าเฝือกนานสามเดือน
มีร่างกายบอบช้ำเกิดขึ้นอีกหลายจุดด้วยกันนะครับ
ผู้ที่เป็นแม่เด็กบอกว่าเพิ่งคบหากับชายคนนี้อยู่กินด้วยกันได้เพียงแค่สองเดือนเท่านั้น
แล้วก็มีปากเสียงกันเป็นประจำแม้แต่ตัวแม่เด็กเองก็ถูกทำร้ายร่างกายเช่นกัน
จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือไม่มีครับน่าจะเป็นใช้ใช้ใช้มือนะครับใช้ใช้มือเปล่านะครับแต่แต่เด็กซึ่ง สองสองขวบเนี่ย น่าจะเป็นเด็กที่ยังอ่อนแออยู่นะครับโดนทำร้ายไปขนาดนี้ก็น่าจะมี มีการได้รับบาดเจ็บอย่างมากนะครับ
นี่คือคำสารภาพของนายสมเจตบุญโตอายุ
ที่สารภาพกับตำรวจภูทรสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท
หลังทำร้ายเด็กชายวัยสองขวบซึ่งเป็นลูกเลี้ยง
กระดูกต้นขาซ้ายหักต้องใส่เฝือกสองข้าง
กกหูและใบหน้ามีรอยช้ำต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลชัยนาทนเรนทร
กรณีนี้เพจดังได้โพสต์รูปเด็กชายนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล
พร้อมระบุข้อความว่ารับแจ้งเหตุเด็กถูกพ่อเลี้ยงทำร้าย
สภาพยับเยินพิกัดชัยนาธ
โดยแม่เด็กบอกว่าตัวเธอเป็นคนจังหวัดสิงห์บุรี
แต่ต้องมาอยู่ที่ชัยนาธเพราะต้องมาอยู่กับสามีใหม่
หลังคบกันมา สองถึงสาม เดือน ที่ผ่านมามีปากเสียงบ่อยครั้ง
และจะมีการลงไม้ลงมือกันเป็นประจำแต่เมื่อช่วงเช้าวันนี้
สังเกตเห็นขาของลูกชายบวมผิดปกติ จึงถามสามีก็บอกไม่รู้เรื่อง
จึงพาไปโรงพยาบาลสรรคบุรี ตรวจสอบและเอ็กซเรย์พบว่า
กระดูกต้นขาซ้ายหัก จึงนำตัวส่งต่อมาที่โรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรเพื่อรักษาต่อ
บอกว่าต้องใช้เวลาในการรักษาอย่างน้อยสามเดือน
กระดูกจึงจะเข้าที่ หากเด็กมีอาการดีขึ้น ก็อนุญาตให้กลับบ้านได้
นอกจากนี้เธอบอกว่าที่ผ่านมานายสมเจตก็เคยทำร้ายลูกชายเธอในลักษณะนี้มาแล้ว
เนี่ยเคยทำร้าย เคยตีเด็กนะครับหลายต่อหลายครั้งนะครับจน มากระทั่งครั้งนี้นะครับ แต่ว่า
สั่งการให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำแม่ของเด็กในฐานะผู้เสียหาย
ส่วนความผิดที่เกี่ยวข้องถ้าเกิดว่าคาดว่า ถ้าเกิดว่าผิดในข้อหาใด
ส่วนทุกข้อหานั้นทารุณกรรมเด็กหรือไม่
ใช่ไหมก็ก็ต้องต้องมาดูอีกทีหนึ่งครับครับ
ก็ต้องดูว่าบาดแผลของเด็กที่ได้รับเป็นยังไง
และวิธีการที่เขาทำร้ายเด็กครั้งนี้ใช้วิธีการอะไรบ้าง
นะครับแล้วก็มาปรับเข้ากับข้อกฎหมายเพื่อดำเนินการ
ที่กฎหมายกำหนดไว้จริงครับ
ขณะนี้แม่ของเด็กยังต้องพักฟื้นที่โรงพยาบาล
เนื่องจากถูกทำร้ายร่างกายเช่นกัน

ทางโรงพยาบาลชัยนาธนเรนทร
บันทึกร่องรอยบาดแผลของแม่และเด็ก
เพื่อใช้ประกอบการดำเนินคดี
พร้อมคุ้มครองสวัสดิภาพชั่วคราว

ผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว

ป้องกันไม่ให้พ่อเลี้ยงเด็กก่อเหตุซ้ำ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

ตำรวจสามารถควบคุมตัวนายสมเจตบุญโต

โดยมีพยานหลักฐานยืนยันชัดเจนนะครับ
ก็เลยแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ซึ่งมีโทษหนักจำคุกหกเดือนถึงสิบปีนะครับ
จากนั้นก็นำตัวเข้าห้องควบคุมผู้ต้องหานะครับ
เพื่อรอส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดชายนาฏในวันพรุ่งนี้
พร้อมกับจะคัดค้านการประกันตัวนะครับ

ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลต่อไปนะครับ